เราเราชอบในรสชาติของเรา

คนอื่นก็ก็ทานได้เหมือนกัน คิดคิดอะไรที่เราทำจากที่บ้านเพราะพี่เป็นคนชอบทำข้าวทานที่บ้าน ก็เลยเออลองลองทำอย่างนี้อย่างนี้ แต่พอ ครับ อืม
ปุ๊บคนชอบ เป็นอาหารที่แบบ

ที่ทำของเรามั่นใจแม่ครัวเราเวียดนามแท้

สวัสดีค่ะแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องทุกคน
ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงแบบนี้เนี่ยก็ถึงเวลานัดของเรา
ที่จะออกเดินทางตามหาเมนูเส้นอนาชาติน่าทานน่าทานกันอีกครั้ง
ซึ่งจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราได้พาคุณผู้ชมเนี่ย
เรียนรู้เรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
จากร้านเด่นตลาดดังที่ตลาดนัดรถไฟรัชดา
ซึ่งก็ได้พบกับสปาเกตตี้เจ้าแรกในตลาดนัดรถไฟ
บะหมี่ชามยักษ์ที่สร้างปรากฏการณ์
คนต่อแถวยาวเป็นรถไฟและได้รับความนิยมมานานกว่า ห้า ปี
เตี๋ยต้มยำมันกุ้งรสเข้มข้นหอมหวานมัน
และมาม่าหม้อไฟเกาหลีที่ขายดีที่สุดในตลาดนัดรถไฟรัชดากันไปแล้ว
สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะบอกได้เลยว่า
ได้ความรู้และความน่าทานไม่แพ้กัน
โดยวันนี้คุณผู้ชมจะได้เรียนรู้เรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
จากร้านเด่นตลาดดังกันที่ตลาดลุงเพิ่ม
พบกับขนมจีนน้ำยาปูสูตรเด็ดจากบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ตามด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำพิศนุโลกคุณนา
เจ้าดังขายดีกว่า ยี่สิบ ปี
ต่อด้วยขนมจีนหมูย่างสูตรดั้งเดิมแท้จากเมืองโฮจิมิน
ประเทศเวียดนามที่ร้านคาเฟ่ลาเมซอง

เมนูเส้นโบราณจากร้านอาเล็กราชวงศ์
ร้านอาหารจีนเก่าแก่ที่เปิดขายมายาวนานกว่า เจ็ดสิบสี่ ปี
เป็นยังไงล่ะคะแค่ชมตัวอย่างก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าไม่ได้โม้
เอาเป็นว่าไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ

พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
สัปดาห์นี้นะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศกันมากนะครับ
จากตลาดนัดกลางคืนมาเป็นตลาดนัดกลางวันนะครับ
วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดหลังการบินไทยหรือที่รู้จักกันในชื่อว่าตลาดลุงเพิ่มครับ
ตลาดนัดที่รวบรวมอาหารการกินและสินค้าช้อปปิ้งมากมายนะครับ
สำหรับหนุ่มสาวออฟฟิศที่คนแถวนี้จะรู้จักกันดี
เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามหากันว่าที่ตลาดนัดลุงเพิ่มแห่งนี้
จะมีร้านเส้นนานาชาติร้านใดให้เราได้ติดตามกันบ้างครับ

สำหรับการออนทัวร์ค้นหาร้านเส้นอนาชาติในตลาดลุงเพิ่มร้านแรกในวันนี้นะคะ
นักเล่าเส้นของเราจะพาไปพบกับเมนูขนมจีนน้ำยาปูสูตรเด็ด

ซึ่งเป็นสูตรที่ได้มาจากบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
Import เข้ามาให้ชาวกรุงได้ลิ้มลอง

ตามคุณน็อตเข้าไปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ

แต่ว่าน้ำยาปูจริงที่มันโด่งดังมันคือภาคใต้นะ

ถ้างั้นชนบุรีกับทางภาคใต้มันแตกต่างยังไงครับน้ำยาปู
ก็ถ้าของทางใต้มันจะค่อนข้างเขาจะเน้นรสชาติที่เผ็ดเผ็ดนำ
แต่ของทางชนบุรีเนี่ยจะถ้าคนชนบุรีแท้ก็จะเป็นหวานนำนิด

เพราะอันนี้เป็นสูตรของทางบ้านอยู่แล้วครับ
คุณแม่เขาอยู่ที่ชนบุรีเป็นคนชนบุรี

เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของขนมจีนน้ำยาปูของทางพี่หนึ่งดีกว่าว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะ
เราเริ่มจากตัวขนมจีนก่อนแล้วกันเนอะ
นมจีนในวิธีการเลือกขนมจีนของพี่นี่ต้องยังไงครับ

แต่ว่าเนื่องจากว่าเส้นสดเนี่ยมันมันเก็บไว้ไม่ได้นาน

คุณลูกค้าเขาอยากจะแบบทานบนพรุ่งนี้ซื้อไปวันนี้

เราก็เลยเลือกที่จะใช้เส้นนี้เพราะมันอยู่ได้สองวัน
ลักษณะของเส้นนี้ก็จะไม่ใหญ่มาก

ถ้าเส้นสดมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าแล้วมัน
เวลาเราใส่น้ำยามันมันจะแฉะกว่านิดนิด

อันนี้เราก็เลยเลือกเส้นหมักมันจะพอดีกันนะครับ

เหนียวนุ่มนิดนึงนะฮะสำหรับเส้นหมักตรงนี้นะฮะ

อันดับแรกเลยคือเครื่องแกงนะครับ แล้วก็เนื้อปู
สูตรของน้ำยาปูทุกๆ ที่ก็จะต้องมีเนื้อปลาด้วย อืม
เพื่อว่าให้ให้มีความหอมมากขึ้น

เป็นปลาโชกุนนะครับหรือว่าปลาน้ำดอกไม้
อ๋อปลาน้ำดอกไม้ทำไมถึงใช้ปลาน้ำดอกไม้อะ

เวลาต้มออกมาแล้วมันมีน้ำซุปมันหอม

เป็นเครื่องแกงสูตรเฉพาะที่ชนบุรีครับ
เป็นเหมือนเครื่องแกงทั่วไปแต่ว่าเราจะเติมขมิ้นลงไปเพิ่มเติม

แล้วก็สำคัญมากสุดคือต้องใส่เนื้อปูลงไปไปเคี่ยวด้วย

ในส่วนเนื้อปูเราดูเนื้อปูกันนี่เนื้อปูเนื้อปู

อันนี้เนื้อปูเป็นเราใช้ปูทางใต้ครับร้านประจำที่เราสั่งอยู่

นะฮะก็จะเลือกชิ้นเล็กเล็กอย่างนี้เพราะอะไร
เพราะว่าเวลาทานมันก็จะกลืนไปในน้ำเลย
ที่สำคัญคือว่าน้ำยาปูส่วนใหญ่ราคามันค่อนข้างสูง

ใช่แล้วล่ะค่ะสูตรน้ำยาปูของพี่หนึ่งเนี่ย
เขาเข้มข้นจัดจ้านครบรสมากมาก
ขั้นตอนการทำน้ำแกงก็ใส่หัวกะทิกับพริกแกงลงไป

ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปเล็กน้อย
แล้วเริ่มเคี่ยวด้วยไฟอ่อน
ซึ่งขณะที่เคี่ยวนั้นนะคะต้องคนตลอดเวลา
เพราะไม่อย่างนั้นจะทำให้กะทิแตกมัน
แยกเป็นชั้นและไม่เข้มข้นนั่นเองค่ะ
หลังจากนั้นนะคะใส่กระชายปั่นและปลาโชกุนปั่นลงไป
ซึ่งกระชายปั่นจะให้กลิ่นหอม
และช่วยดับกลิ่นคาวของปลา

ส่วนปลาโชกุลนะคะใส่เพื่อเพิ่มกลิ่นหอม
และให้ได้น้ำแกงที่เข้มข้นนั่นเอง
เสร็จแล้วค่ะก็ตามด้วยขมิ้นเพื่อสีสันที่สวยงาม
จากนั้นปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาล
เพิ่มรสชาติความเค็มแบบธรรมชาติ

เพียงเท่านี้นะคะก็จะได้น้ำยาแกงปูเข้มข้น
ครบรสกลิ่นหอมจนเป็นที่ขึ้นชื่อประจำอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีเขาแล้วล่ะค่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะชิมขนมจีนน้ำยาปูแม่วันนะครับผม
หนึ่งทานยังไงเนี่ยพี่ผสมคลุกเขาด้วยกัน
แล้วแต่เลยนี้ครับคลุกเข้าไปเลยครับ
คือใส่ผักเข้าไปขนมจีนเนี่ยเราต้องกินกับผักเยอะ

สาวจะชอบ ใช่ไหมสาวจะชอบทานขนมจีนมากเลย ใช่

ถูกต้อง ใช่ครับ สาว อ่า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

ของขนมจีนตัวเนื้อเนื้อน้ำยาเนี่ยมันเนียนแล้วมันนัวไปกับเส้นเลยอะ
ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมแล้วอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร อันนี้มานำเสนอให้คุณน็อตลองทานดู
เป็นหมี่โบราณสามรส ครับ นะครับมันหาทานยากหน่อย
แต่ว่าเวอร์ชันเวอร์ชันรุ่นหลังเนี่ยมาคือเราไม่ทำกะทิราดลงไป
เพราะหมี่โบราณก็ต้องราดกะทิใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ใช่
ว่าของผมนี่คือผัดเข้าเส้นใช้น้ำซอสมะเขือเทศกับซอสมะขาม
มันจะทำยากหน่อยแต่ว่าลองทานดูครับ อันนี้แนะนำ
ดีแต่ว่าอาหารร้านพี่หนึ่งเนี่ยรสชาติจัดจ้านหมดเลยนะครับผม.
อันนี้ก็ถือว่าเป็นหมี่กะทิที่รสชาติจัดครับเพราะว่ามีความเปรี้ยวของของน้ำมะขามเนี่ย
โดดอย่างชัดเจนเลยแล้วก็หวานแล้วก็ตามด้วยหวานของมะเขือเทศ
นะฮะแล้วบวกกับความมันกรุบกรอบของไอ้กากหมูเนี่ย
ว่ารสชาติอาหารพี่นี่สุดสุดจริงนะครับผมครับถามถึงที่มาที่ไปก่อนพี่
จริงร้านแม่วันที่ชนบุรีเนี่ย ขายข้าวแกงไหมเหรอ ครับ ใช่ครับผม
เดิมทีคุณแม่เขาขายข้าวแกงอยู่ยี่สิบกว่าปีนะครับ ครับผม
เมืองชนเนี่ยน้ำยาปูมีชื่อเสียง หลายๆเจ้าเราก็ลองทานดูหลายๆเจ้า ครับ อืม
แล้วก็มาทำเป็นรสของเราเองเราเราชอบในรสชาติของเรา แล้วก็สองคือเรื่องของราคาที่เราเจอมามัน มัน เออ อืม
ครั้งแรกที่สำเร็จขึ้นมาเนี่ยขายที่ไหนก่อน เออเอามาให้เพื่อนๆชิมก่อน ให้เพื่อนชิมก่อนเพื่อนว่าไง เฮ้ยโอเคมากเลยอะไรอย่างเงี้ย อร่อยอร่อยว่ะอะไรเงี้ยก็ อร่อย

สายงานคุณนอสดารา มาเยอะมากครับผม ดารามา

ครับผมขนาดเท่าจริงเลยครับเรามีผักบริการให้
แล้วแต่ไม่พอก็ตักใหม่ได้ ไม่แพงนะ

Feedback ดีตอนนี้ก็เลยเปิดสาขาเพิ่มครับ

นั้นก็เราไม่ลืมครับก็คือข้าวแกง

แล้วก็เอ่อน้ำยาปู

เพราะว่าไปรับลูกค้าทางด้านนู้นเขามาทานที่นี่เยอะเหมือนกัน

เอางี้เราบอกพี่กัดสาขาใหม่ให้แบบชัดเจนเลยว่าไปยังไง

จะให้สังเกตวัดคงคาครับ

เอาเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว โอ้ครัว

แต่ว่าก็จะมีชื่อแม่วันอยู่อยู่ที่ร้านนู้นเหมือนกัน

ครัวโชธนินลูกเขยแม่วันเจ้าเก่าครับก็ติดตามไปที่ร้านนั้นได้นะครับแหมวันนี้ขอบคุณมากครับพี่หนึ่งครับ ขอบคุณครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ

ลองรสชาติขนมจีนน้ำยาปูสูตรอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีที่ร้านนี้แล้วแล้วก็ขอย้ำนะคะ
ว่าวันที่เทปนี้ออกอากาศสาขาที่ตลาดลุงเพิ่มจะไม่มีแล้ว ตามไปชิมกันได้ตามแผนที่ที่ขึ้น หรือโทรไปเช็คโล
ชั่นเพื่อความชัวร์ก่อนได้ค่ะช่วงนี้ขอพักหายใจหายคอสัก
เดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำสาม
รสเจ้าดังขายดีที่สุดในตลาดลุงเพิ่ม